คุณผู้ชมช่วงวันหยุดยาวนี้หลายคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดกันนะคะ
หลายคนเลือกจะขึ้นเหนือแหละเพราะว่ากะว่าจะไปรับอากาศดีอากาศหนาว
แต่ว่าเวลาเดินทางต้องระมัดระวังจริงนะคะ
เตรียมทั้งรถเตรียมทั้งคนให้พร้อม
ล่าสุดวันนี้มีรายงานเข้ามาเป็นอุบัติเหตุสลดของนายกเทศมนตรีที่จังหวัดปทุมธานี
คือไปกันกับครอบครัวขับรถขึ้นดอยอินถนนแล้วนี่ค่ะ
รถเสียหลักพลิกคว่ำ
ขออนุญาตคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่านี่รถอะไรนี่รถกระบะนะคะ
สภาพรถกระบะคือยับเยินขนาดนี้ประตูฉีกสองข้างหลังคายุบ
ยุบลงมาจนถึงเบาะที่นั่งอะค่ะ คันนี้มากันห้าคน
มากันห้าชีวิตเสียชีวิตทั้งคันนะคะ
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงห้าสิบค่ะก็มีรายงานนะคะว่ามีอุบัติเหตุ
รถนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปพื้นที่ยอดดอยอินทนนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เสียหลักพลิกคว่ำบริเวณหลักกิโลเมตรที่สามสิบสอง
ซึ่งเป็นทางลงดอยอินถนนในตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองค่ะ
ตรวจสอบดูเนี่ยนะคะก็เป็นรถกระบะสีดำ
ทะเบียนคอรคังทอสันฐานสามสามศูนย์เจ็ดกรุงเทพ
มีนายสมพงศรีอนันต์นายกเทศมนตรีตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
เป็นคนขับรถนะคะครับแล้วก็เดินทางมาพร้อมกับนางพยาวศรีอนันต์
ภรรยาแล้วก็คนสนิทอีกสามคน โค้งซ้ายตรงนี้นะครับ
คือลักษณะเนี่ยมันเป็นใช่มันเป็นทางลงเนิน
แล้วก็เป็นทางชันแล้วก็เป็นโค้งหักศอกด้วยครับ
คือสภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่ลงไปถึงเนี่ยนะคะ
บางศพเนี่ยถูกซากรถทับอยู่ บางศพก็คือกระเด็นออกมานอกตัวรถเลย
ตำรวจภูทรจอมทองสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่านายสมพงศ์เนี่ย
หนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยขับรถมาท่องเที่ยวที่ยอดดอยอินทนนท์กับครอบครัว
ทีนี้ตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคือเป็นจังหวะขากลับนะคะเป็นขาลงดอย
ครับถึงบริเวณหลักกิโลเมตรประมาณสามสิบเอ็ด สามสิบสองช่วงช่วงนี้ค่ะ
เนี่ยมันเป็นโค้งแบบนี้เป็นลักษณะโค้งหักศอกค่ะ
ช่วงลงนะฮะ ใช่แล้วบวกกับทางลงด้วยคิดว่าคนขับอาจจะไม่ชินเส้นทาง
อาจจะไม่ชำนาญรถเสียหลักแล้วก็หลุดโค้งค่ะพุ่งตกลงไปที่ร่องข้างทาง
แล้วก็ไปชนกับต้นไม้แล้วคือกลิ้งพลิกพลิกพลิกหลายตลบ
จนสุดท้ายแล้วก็คือสภาพพังยับเยินอยู่กลางถนนแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
จังหวะหลังคาห้องโดยสารตัวถังมันถูกกระแทกบี้ไปหมดนะฮะ
คือถ้าไม่บอกก็ดูไม่รู้จริงว่านี่คือรถกระบะค่ะคือมันยุบไปหมดเลยจริงจริงนะคะ ครับ
สภาพรถคว่ำเนี่ยคือเขาบอกว่าถือว่าเสียหายหนักมากนะคะ
หลังคาเนี่ยยุบจนติดขอบกระบะประตูสองด้านฉีกผิดรูปล้อหน้าบิดงอเกือบจะหลุดออกมา
คือเขาสันนิษฐานกันว่าลักษณะเนี่ยรถคงจะเสียหลักแล้วลอยอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พลิกคว่ำซึ่งไม่รู้ว่ากี่ตลบจนทำให้รถเนี่ยพังยับเยินขนาดนี้
เอาเป็นว่าจุดสุดท้ายที่รถหยุดเนี่ยคือหยุดในสภาพนี้
ใช่ค่ะ พนักงานสอบสวนเวรแล้วก็นายตำรวจเวรชั้นผู้ใหญ่
ร่วมกับแพทย์โรงพยาบาลจอมทองก็ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
ชนะสูตรพลิกศพแล้วก็สืบสวนสอบสวนถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุโดยละเอียดแล้วนะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้มากันคันเดียวเขามากันสองคันประมาณสิบคนขับตามกันมา
คันหลังที่ขับมาแล้วเห็นคันข้างหน้าซึ่งก็เป็นครอบครัวกันนี่แหละ
เครือญาติการเกิดอุบัติเหตุเขาก็ตกใจเหมือนกันนะครับ
ไม่มีใครคาดคิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุสลดแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ลักษณะโค้งที่เราจำลองให้คุณผู้ชมดูด้วยภาพกราฟิกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คือก็จะเห็นว่านอกจากจะเป็นทางลงแล้วมันเป็นโค้งหักศอก

ลักษณะเป็นโค้งอย่างนี้คือทำมุมแบบสี่เหลี่ยมเลยอะค่ะ

เออแล้วทางลงเขาบวกแรงเข้าไปอีก
โอ้โหจากลงมาแล้วมันหักฟื๊ดไปทางนู้นเลย
ใช่ค่ะซึ่งโค้งตรงนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตสามศพด้วยครับ
คือจุดตรงโค้งเนี้ยมันอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวเป็นเทศกาลหยุดยาว

เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมากกว่าหนึ่งหมื่นคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวสัมผัสลมหนาวที่ดอยอินทนนท์
สัญจรขึ้นลงก็หนาแน่นด้วยนะคะครับ
ก็เบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นเพราะไม่ชำนาญเส้นทางค่ะอาจจะใช้ความเร็วประมาณหนึ่งในการขับมา
แล้วก็พอมาเจอโค้งหักศอกปุ๊บเนี่ยโอกาสเสียหลักมันเกิดขึ้นได้
แล้วก็เลยเสียหลักหลุดโค้งออกไปไปชนกับต้นไม้แล้วก็พลิกคว่ำแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์หลักฐานให้ชัดเจนเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้ง
ส่วนศพทั้งห้าศพเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะนำส่งชนะสูตรที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลจอมทอง
แล้วก็จะมอบให้กับญาติญาตินำไปบำเพ็ญกุศลค่ะ ทั้งหมดก็เป็นชาวปทุมธานีนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องรอส่งศพมาที่ ภูมิลำเนาที่บ้านเกิดอีกทีนึงนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ใครได้ยินข่าวก็ตกใจนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเพราะคนขับไม่ชำนาญเส้นทาง
ชินเส้นทางหรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุหรือเกิดจากอะไรเนี่ย
ถ้าฟังจากผู้ที่เขาเดินทางมาด้วยกันนะฮะเขามากันสองคันนะครับ
คันละห้าคนมากันสิบคนนะครับ นายแดงวงเพ็งอายุหกสิบสองปีครับ
ซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหลักหกนะฮะบอกว่าตัวเขากับนายกสมพงษ์เนี่ย
เดินทางมาท่องเที่ยวดอยอินถนนที่เชียงใหม่เนี่ยมากันทุกปี อืม
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สิบสามแล้วนะฮะ ทุกปี
นายกสมพงศ์เนี่ยกับครอบครัวจะมาไหว้พระที่เชียงใหม่
ปีนี้มากันทั้งหมดสิบคนรถสองคัน โอ้โหดูรถนะฮะ ค่ะ
นี่เอามา เก็บไว้ก่อนตำรวจไป โอ้โหคือ
กู้มาเรียบร้อยเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ในห้องโดยสารเนี่ย ยุบหายไปเลยอะค่ะ
ช่วงจังหวะที่เหล็กของตัวถังมันบุบมันบี้มันแบนมันกระแทกเนี่ย มันก็กระแทกเข้าไปที่ร่างกายนะครับ
คือนายแดงเนี่ยบอกว่าปีนี้มากันสิบคนสองคันแบ่งกันนั่งคันละห้าคน
ตัวนายแดงเขาขับอีกคันนึงตัวของนายสมพงศ์เนี่ยขับคันนี้
ที่ประสบเหตุเนี่ยนะครับ มากันเนี่ยเมื่อคืนนี้มาถึงก็เข้าพัก
ที่โรงแรมที่จังหวัดลำพูนก่อนนะฮะจากนั้นเช้าวันนี้ก็ขับขึ้น
ดอยอินถนนที่จังหวัดเชียงใหม่สัมผัสอากาศหนาว พอช่วงเที่ยง ค่ะ
ขับรถลงจากดอยอินถนนจะเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะ ตอนที่ออกกันไปเนี่ย
ช่วงเที่ยงเที่ยงจะเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ลงจากดอยอินทนนท์เนี่ย รถของนายสมพงศ์เนี่ย
ขับคันหน้านำหน้าไปก่อนส่วนรถของนายแดงเนี่ยเขาช้ากว่าก็ห่างกันสักประมาณห้านาที
นะครับทีนี้พอขับตามกันไปเนี่ยมาถึงจุดเกิดเหตุนายแดงบอกว่า
พอมาถึงปุ๊บที่ห่างหลังกันห้านาทีเนี่ยนะ โอ้โหมาถึงก็คือเจอรถของนายสมพงษ์เนี่ย ค่ะ
พลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุไปเรียบร้อยแล้ว เห็นภาพแบบที่เราเห็นเลยฮะ ค่ะ
ภาพที่ว่ารถพลิกคว่ำอยู่ที่ถนนแล้วก็กระบะนี่แบบห้องโดยสารนี่ยุบบี้แบนไปหมดอะ
นี่ฮะนี่คือภาพที่นายแดงบอกว่าพอผมขับมาถึงเนี่ยห่างกันห้านาทีเนี่ย
ก็คือสภาพนี้แล้วอะค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือ คนที่นั่งในรถห้าคน
แต่ละคนกระเด็นกระดอนไปหมด เสียชีวิตคาที่เกิดเหตุกันหมด อืม
เขาบอกว่าโอ้โหเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งนายแดงบอกว่าเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น่าจะใช่
เรื่องที่นายสมพงศ์ไม่ชินเส้นทางนะ เพราะว่ามากันแบบนี้สิบสามปี ค่ะ
มาเป็นประจำ คือทุกปีต้องมาทำบุญแล้วก็มาเนี่ย
ดอยอินถนนอย่างนี้มาสิบสามปีเชื่อว่าเกิดจากการเสียหลัก
เป็นอุบัติเหตุมากกว่าคงไม่ใช่จากการชินไม่ชินเส้นทาง
ขับรถตามกันมาแต่ผมตามมา หลังประมาณห้านาที
พอลงมาอีกทีก็เจอแล้วว่ารถคว่ำปกติแล้วท่านนายกเข้ามาไหว้เสด็จแม่ทุกปีอยู่แล้ว
ครับที่นี่ ไหว้เสด็จแม่ดารารัศมี ไม่มั่นใจครับ ไหว้อะไรนะคะ
เพราะว่าท่านนายกท่านมา สิบสอง ปีเต็มเพิ่ง สิบสาม ปีปีนี้นะครับ
เข้าปีที่สิบสามแล้วใช่ไหม ก็ขับรถตลอด ปีที่สามครับ
ขับรถตลอดขับรถเองตลอดครับ
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปก็มีญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านที่ทราบข่าวค่ะ
เดินทางมาเฝ้าฟังข่าวคราวแล้วก็ร่วมแสดงความ
เสียใจกับครอบครัวของนายสมพงศ์คือชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาเรียกนายสมพงศ์กันว่า
นายกก้างเป็นชื่อเล่นนะคะ เบื้องต้นค่ะไปสอบถามลูกสาวของนายกสมพงศ์นะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ น้าชาย คุณลุงซึ่งก็คือพี่ชายของพ่อนะคะ
รีบเดินทางไปพี่ชายของเธอรีบเดินทางไปที่ที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
ด้วยการซื้อตั๋วเครื่องบินที่สนามบินดอนเมือง ก็คือลูกชายของนายกก้างนี่แหละ
ใช่ค่ะก็รีบบินขึ้นเชียงใหม่ทันทีเลยแล้วก็จะไปรับศพพ่อกลับมาที่บ้าน
นี่คือนายสมพงศ์ค่ะนายกก้าง ใช่ค่ะ อ๋อที่ประสบอุบัติเหตุ ก็เสียชีวิต
ร่วมฟังข่าวคราวก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวนายกก้างด้วยนะคะเขาบอกว่าก็รอบนี้ที่เขาไปทำบุญกัน
เขาไปกันสิบคนครับรถที่เกิดเหตุก็เป็นรถนายกก้างเอง
นายกล้างก็เป็นคนขับเองแล้วก็มีภรรยาก็คือนางเภยาวนั่งไปด้วยแล้วก็มีอสมออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ